ไปติดตามโบนัสของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ถึงแม้ว่าเรื่องของตัวเลขนั้นกำลังเหนือเรื่องของการสรุปกันอยู่แล้วก็แน่นอนครับ
จะได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแน่นอนนะครับจากการรับปากของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรื่องของโบนัสต่างที่บรรดาสปอนเซอร์ใจดีนั้นเสนอเข้ามา
หนึ่งในนั้นคือการได้ไปดูบอลที่อังกฤษนะครับ
โดยคุณวิชัยศรีรัตนประภาครับเดินทางไปชมแข้งสาวไทยนะครับ
เตะในเกมที่เอาชนะฟิลิปปินส์แล้วก็ชื่นชมกับผลงานที่ยอดเยี่ยม
จนทำให้ทีมหญิงไทยนั้นสามารถไปบอลโลกรอบสุดท้ายได้สองสมัยติดต่อกัน
ก็บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะพาแข้งสาวไทยเนี่ยบินไปชมเกมพรีเมอร์ลีกถึงประเทศอังกฤษนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนที่นักเตะสาวไทยนั้นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ
คุณวิชัยเนี่ยจะพาน้องๆนะคะฟุตบอลหญิงแล้วก็สตาฟโค้ชทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ไป เลสเตอร์นะคะไปดู การแข่งขันที่เลสเตอร์แล้วก็เที่ยวที่เมืองอังกฤษนะคะ
คุณวิชัยอยากให้ไปดูเป็น home match กับเวสต์แฮมนะคะในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังจะดูตารางของน้องๆว่าจะสามารถแมทช์เวลาได้ตรงแค่ไหนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะคะของคนไทยนะคะที่ช่วยอัดฉีดนะคะ
ถือว่าเป็นโบนัสก้อนใหญ่ที่ให้แล้วก็ขวัญและกำลังใจ
ที่ให้กับน้องนักกีฬาทีมชาติฟุตบอลหญิง
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวศรีวัฒนประภามาณที่นี้ด้วยนะคะ
สำหรับโปรแกรมนะครับในการลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ยังคงเดินต่อไปนะครับในรอบรองชนะเลิศครับสิบเจ็ดเมษายนนี้
ไทยต้องเจอกับออสเตรเลียนะครับในเวลาสองทุ่มสี่สิบห้านาที
ตามเวลาไทยที่สนามคิงอับดุลลาที่สองกรุงอำมานประเทศจอแดน
ก็ไม่แน่นะครับอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการผ่านเข้าชิงก็เป็นได้
แต่ว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าเราเป็นรองออสเตรเลียเยอะ
แล้วก็เพิ่งจะแพ้มาในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่ชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มครับ